ต่อเลยดีกว่าที่จังหวัดกำแพงเพชรจ้า
ชาวบ้านเขาเดินทางไปที่นี่กันเยอะมากเพราะว่าเขาจะไปขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ขันทอง
เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านได้รับโชคกันเกือบยกหมู่บ้าน
โอ้โหถูกกันทั้งหมู่บ้าน ใช่แล้วคุณดูบรรยากาศดูของเส้นไหว้ดูพิธีกันก่อนนะคะ
บรรยากาศที่บ้านท่าเคราะห์หมู่สี่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านมากันหลายร้อยคนเหมือนกันนะคะมาเพื่อมารอชมการทำพิธี
ขอขมาแล้วก็ขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนทองแม่ขันทองที่มีอายุถึงสี่ร้อยสิบเก้าปี
ขนาดความยาวของตะเคียนท่อนนี้เนี่ยนะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เมตร
ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ เมตร ต้นตะเคียนทองต้นนี้ถูกพบในแม่น้ำปิงค่ะ
ในพื้นที่ของนายเฉลิมมากเมืองอายุเจ็ดสิบห้าปี
ชาวบ้านบ้านปึกมะกรูดนะคะอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดหมู่สองตำบลท่าพุษา
อำเภอคลองขลุงนี่แหละ ขุดพบมาแล้วเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะคะ
เดือนกว่าแล้วหลังจากชาวบ้านรู้ข่าวเนี่ยเขาก็เดินทางไปขอโชคขอลาบกัน
ก็คืองวดที่ผ่านมาว่าง่ายขุดพบแล้วก็เลยไปขอโชคขอลาบกันมา
ปรากฏว่าถูกกันแทบยกหมู่บ้าน โอ้โหว่าอย่างนั้นว่ากันไป
นายรุ่งเกรดนินอายุสี่สิบแปดปีชาวบ้านที่ฝันเห็นแม่ตะเคียนทอง
แล้วก็มีโชคมีลาบในงวดที่ผ่านมาด้วยเนี่ยนะคนนี้คุณพี่คนนี้
เขาเป็นคนเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขากับภรรยาเนี่ยฝัน
ฝันเห็นแม่ขันทองเลยนะใส่ชุดไทยสีน้ำเงิน
เป็นสบายสีแดงแบบนี้เด๊ะเลยแล้วก็มาบอกว่า
จะขอขึ้นมาเพื่อสร้างโบสถ์ที่วัดท่าเคราะห์
พร้อมกับบอกว่าให้นำผ้าไตรมาวางถวายพร้อมกับบายสีด้วย
ยังไม่หมดนะคะยังบอกอีกว่าแล้วจะมาบันดาลให้โชคงวดนี้เป็นงวดที่สอง
อันนี้คือในฝันของคุณพี่เขานะคุณพี่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะ
แล้วถ้าหากมีโชคแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องนำเงินมาจ้างรถแบ็คโฮแล้วก็รถลากเนี่ยนำแม่ตะเคียนไปไว้ที่วัดท่าเคราะห์
เพื่อจะสร้างโบสถ์ให้เสร็จอันนี้ตามความฝันเลยนะคะเล่าแบบนี้เลย
แล้วจู่คุณผู้ชมมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น ยังไง
ขณะที่ร่างทรงกำลังทำพิธีขอโชคแม่ขันทองอยู่เนี่ย มีอาการค่ะมีอาการเหมือนถูกเข้าสิงอะ
แบบนี้ค่ะมีอาการเหมือนถูกเข้าสิงแล้วบอกว่า ตัวเองเนี่ยนะคือแม่ขันทอง
แล้วก็ทำท่าร่ายรำต่างนานาแสดงความดีใจความยินดีที่ทุกคนเนี่ยเดินทางมาร่วมพิธีครั้งนี้
ชาวบ้านก็เลยแห่ไปมุงดูที่แผ่นกระดาษที่เจ้าแม่เนี่ยร่างทรงเนี่ยม้วนไว้ถือไว้
รวมไปถึงอีกหนึ่งจุดสำคัญก็คือนี่ในอ่างน้ำมนต์ในขันน้ำมนต์นี่แหละ
หลายคนเวลาทำพิธีอะไรต่างนานาเขาก็มักจะไปดูในขันน้ำมนต์กันแบบนี้
เพราะเขาว่ากันว่าจะได้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันในโค้งสุดท้ายแบบนี้นี่แหละจ้าเข้าโค้งมาแล้ว นะมัน
มันก็เป็นเรื่องของโชคลาภนะมันจะบางคนเท่านั้นเอง
คือไปกันเยอะแบบนี้ผมบอกแล้วกันว่าไม่ใช่ทุกคนหรอก
ไม่ใช่ทุกคนแล้วคุณไปรวมกันแบบนี้คุณอย่าลืมนะ
ใส่หน้ากากอนามัยด้วยอันนี้คือสิ่งจำเป็นที่อยากฝากนะคะ